ที่เป็นลักษณะของชายแท้

เมื่อน้องเราไปเกณฑ์ทหารองค์แม่การะเกดลงจ้า
เป็นอเจ้าแบบว่าทั้งเครื่องแต่งกาย

แต่ว่าก็จะต้องไปแสดงตัวเป็นเพื่อเกณฑ์ทหาร

คุณสมบัติจะไม่ผ่านการเกณฑ์ทหารแต่ว่าก็ต้องไป
เพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด
นี่เป็นคำของการเกณฑ์ทหารเขานะฮะ

ทีมข่าวของเราสอบถามไปจนทราบว่าแม่หญิงการะเกดอเจ้าการะเกดในภาพเนี่ยนายค่ะนายเนติ
การเขาไปเกณฑ์ทหารที่หน่วยคัดเลือกในอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย
และคนที่เอามาโพสต์ภาพนี้มาโพสต์เนี่ยเป็นรุ่นพี่
ส่วนเรื่องของการแต่งกายนะคะทำไมถึงใส่ชุดไปเกณฑ์ทหารแบบนี้
น้องเนติพัฒน์เนี่ยเล่าให้เราฟัง
บอกได้แรงบันดาลใจจากละครบุภเพสันนิวาส เป็นอเจ้า
และคุณแม่ก็เชียร์ด้วยให้แต่งชุดไทย
และบอกเหตุผลเพิ่มเติมบอกการห่มสบายแบบนี้
สะดวกต่อการตรวจร่างกายของสาวประเภท๒
จ้ะไม่ต้องถอดไม่ต้องลื้อเปิดนิดหน่อย
ถอดสบายให้หมอตรวจได้อย่างง่ายและรวดเร็วค่ะเธอบอกแบบนี้
ก็สาวประเภทสองไม่ต้องจับใบดำใบแดง

เพราะว่าถือว่าเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด
มีหลายที่นะที่มีสาวประเภทสองแต่งกายสวยงาม
ที่ใส่ชุดเกาะอกลายดอกไม้ก็เป็นที่ฮือฮา
แล้วก็หลายคนไปขอถ่ายรูปด้วยนะครับ